ก็เตรียมที่จะหารือแนวทางการตรวจโควิด สิบเก้า ให้กับนักกีฬาก่อนที่จะมีการแข่งขัน
ค่ะคือตอนนี้ก็ต้องรอดูว่าจะต้องตรวจทั้งหมดกี่ครั้ง
จะต้องตรวจทุกครั้งก่อนที่จะลงแข่งขันหรือเปล่า
รวมถึงงบประมาณที่ใช้ในการตรวจด้วย
เพราะว่าในการตรวจหนึ่งครั้งน่าจะต้องใช้งบประมาณประมาณสี่ล้านบาทเลยค่ะ
ก็จะต้องของงบประมาณจากภาครัฐเพื่อเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องนี้นะคะ
จากกรณีที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบคค่ะ
กำหนดแนวทางในคู่มือการจัดการแข่งขันกีฬาระบุนะคะว่า
การแข่งขันกีฬาอาชีพก่อนการแข่งขันนักกีฬาจะต้องเข้ารับการตรวจโควิด สิบเก้า
แต่ว่าไม่ได้มีการระบุรายละเอียดออกมานะคะว่าต้องตรวจทุกครั้งที่จะลงทำการแข่งขันหรือเปล่าค่ะ
ก็เปิดเผยนะคะว่าในสัปดาห์หน้าสมาคมจะนัดตัวแทนสโมสรในไทยลีกหนึ่งและก็สองมาหารือแนวทางนะคะในการจัดการแข่งขัน
ซึ่งก็จะเชิญตัวแทนแพทย์จากสบคมาแนะแนวทางในประเด็นเรื่องการตรวจเชื้อด้วยนะคะ
ขณะนี้ค่ะสมาคมก็ยังคงรอคู่มือการจัดการแข่งขันส่งมาอย่างเป็นทางการ
ซึ่งน่าจะทราบแนวทางเพิ่มเติมมากขึ้นค่ะ ขณะเดียวกันเรื่องค่าใช้จ่ายในการตรวจโควิด สิบเก้า ให้กับนักกีฬา
ที่ทางสบคแนะนำรูปแบบการตรวจแบบกลุ่มเพื่อที่จะประหยัดนะคะก็คือตรวจพร้อมกันครั้งละสิบคน
การตรวจแบบกลุ่มก็คือนำสารคัดหลั่งของผู้ตรวจสิบคนมารวมอยู่ในหลอดเดียวกัน
นะคะถ้าหากว่ามีผลเป็นบวกก็จะแยกตรวจกันอีกครั้งค่ะซึ่งเบื้องต้นทางสมาคมก็ได้สอบถามไปยังโรงพยาบาลที่รับตรวจโควิด สิบเก้า
ก็พบว่ามีโรงพยาบาลที่มีแนวทางในการตรวจแบบกลุ่มเป็นจำนวนน้อยอยู่ณตอนนี้ค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่าสบคบังคับนะคะให้นักกีฬาทุกคนตรวจโรคจะมีค่าใช้จ่ายต่อคนนะคะอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาท
และถ้าหากว่าครอบคลุมการแข่งขันไทยลีกหนึ่งทุกสโมสรจะมีค่าใช้จ่ายรวมอยู่ที่ประมาณ สี่ ล้านบาทต่อการตรวจหนึ่งครั้งเลยนะคะ
อีกทั้งต้องสอบถามเพิ่มเติมด้วยค่ะว่าในระดับฟุตบอลไทยลีกสองและสามจะต้องตรวจด้วยหรือไม่ค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่าจะต้องมีการตรวจเชื้อในทุกๆสัปดาห์นะคะสมาคมก็จะต้องหารือเรื่องงบประมาณจากการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะว่าจะมีแนวทางอย่างไรต่อไป
เนื่องจากว่ามีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะคะอีกทั้งในระเบียบที่เขียนไว้ก็เขียนแค่ว่าตรวจก่อนการแข่งขัน
แต่ว่าไม่ได้ลงรายละเอียดว่าจะต้องตรวจทุกนัดหรือไม่หรือว่าตรวจแค่ครั้งเดียวและสามารถทำการแข่งขันต่อเนื่องได้เลยค่ะ
เพราะว่าไม่เช่นนั้นนะคะก็จะทำให้ไม่สามารถคำนวณเรื่องค่าใช้จ่ายได้
ซึ่งหากว่าจะต้องตรวจทุกนัดค่าใช้จ่ายจะต้องเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองค่ะ
ก็อาจจะต้องขอการสนับสนุนจากภาครัฐเพื่อไม่ให้เป็นภาระกับสโมสรแล้วก็สมาคมมากเกินไปนะคะ
ดังนั้นก่อนที่จะสรุปว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะ
คงต้องรอดูความชัดเจนก่อนถ้าหากว่าจะต้องตรวจทุกนัด
อาจจะทำให้เงินสนับสนุนของสโมสรลดลงหรืออาจจะไม่ได้รับทั้งหมดค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะสมาคมก็ศึกษาแนวทางการตรวจโควิด สิบเก้า ของลีกอื่นๆนะคะ
ก็พบว่าในเคลีกของเกาหลีใต้ก็จะตรวจเพียงครั้งเดียวก่อนที่จะกลับมาแข่งขันนะคะ
ขณะที่ในหลีกยุโรปค่ะใช้แนวทางในการตรวจทุกสองสัปดาห์ค่ะ